อีกเรื่องหนึ่งที่เราเกิดเอาไว้เรื่องของโจรสวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้า
เดี๋ยวนี้ร้านโชว์หวยก็ไม่ปลอดภัย
เข้าไปทำทีจะไปซื้อน้ำอัดลมปรากฏว่าเอาขวดน้ำอัดลมนั่นแหละ
เป็นอาวุธทุบหัวเจ้าของร้านแล้วก็ทำร้ายร่างกายก่อนที่จะชิงเงินหนีไป
เนี่ยนะคะ ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์อุบัติที่เกิดขึ้นครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นยังไงนี่ดูสิน่าถือขวด
เหมือนขวดแก้ว นะ ที่แรกนึกว่าเป็นขวดพลาสติก
แต่ว่ามันเด้งแต่ขวดแก้วมันไม่แตก เออคือขวดแบบนี้หนามากแล้วก็หนักมากด้วยนะ
คือมีมีหัวโนเลยนะ ใช่ค่ะนี่แหละค่ะอย่างที่เห็น
เป็นช่วงที่โจรคนนี้สวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าเลย
ทำทีมาซื้อน้ำอัดลมแล้วใช้ขวดนี่แหละตีนางนุสรายศกุณาอายุห้าสิบหกปี
เจ้าของร้านโชว์หวยที่อยู่ที่หมู่บ้านศพตุ๋ยตำบลปงแสนทอง
อำเภอเมืองลำปางค่ะนางนุสราคนนี้เนี่ยร้องให้คนช่วยนะ
โชคดีจังหวะจะตีซ้ำอะขวดน้ำอัดลมมันกระเด็นหลุดมือไปก่อน
คือถ้าตีซ้ำเนี่ยมีแตกอะคนร้ายนะคะยังเข้าไปทำร้ายร่างกายต่อ
คือกดลงไปกับพื้นเนี่ยก่อนจะชิงทรัพย์เป็นเงินสดในกระเป๋า

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าร้านหลบหนีออกไป

ฟังเสียงของเจ้าของร้านเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยค่ะ ตอนนั้นนั่งขายของอยู่ในร้าน มันมันมาอุ
คือเขาคือมัวแต่ก้มหน้าก็ไม่ได้ทันสังเกตใช่ไหม
ก็นึกว่าเออจะหยิบตังค์จ่ายปรากฏ
ดันหยิบขวดขึ้นมาตีใส่เธอซะอย่างนั้น

จำลักษณะและท่าทางของคนร้ายได้

เพราะว่าคนร้ายอะไรนี้เคยมาซื้อของที่ร้านนี้บ่อย
คาดว่าจะเป็นนายโอชาวบ้านหนองห้ามอำเภอเมืองลำปาง

ตำรวจสพเขลังนครก็เลยเร่งไล่ตรวจสอบภาพ

คาดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไป
และจะเร่งติดตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดีนะคะ
โอ้โหร้านโชว์หวยก็ไม่ปลอดภัย